ไหนเป็นช่วงคลิปแล้วขอให้อีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่หวาดเสียวเหมือนกันรถกระบะเนี่ยเขาชอบมีการบรรทุกแก๊สกัน
ใช่เคยเห็น อ่ากระบะคันนี้บรรทุกแก๊สมาสี่ชั้น สี่ชั้น ซ้อนกันสี่
แต่ว่าแก๊สเนี่ยนะถูกต้องฮะแต่ว่าใช้เชือกรัดแบบนิดเดียวเองคุณผู้ชม
แล้วขับรถหวาดเสียวมากไปดูคลิปนี้เลยครับ ดูแล้วกันนะฮะนี่นะฮะ
สี่ชั้นทีเดียวนะครับ ถังแก๊สเนี่ยยังเต็มแบบว่าบรรจุหรือยัง
หรือเป็นถังแก๊สเปล่าคะบรรทุกขนาดนี้ นะฮะน่ากลัวทีเดียว
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอเป็นภาพจากกล้องหน้ารถขับตามกันมาก็เห็นภาพนี้แล้วตกใจคุณผู้ชม
บันทึกภาพอันนี้ได้รถกระบะในบรรทุกถังแก๊สมันแน่นเอียดเต็มคันสูงสี่ชั้นเข้าด้วยกันนะฮะสูงมาก
ในภาพจะเห็นนะฮะว่าเขาใช้เชือกรัดถังแก๊สซึ่งก็ไม่ทราบว่าถังอย่างที่คุณปอสงสัยว่ามันถังเปล่าหรือมันถังบรรจุเต็มหรือเปล่าเนี่ย
นะฮะขับอยู่บนถนนแห่งหนึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊คผู้โพสต์เนี่ยไม่ได้บอกว่าที่ไหนจังหวัดอะไร ค่ะ
แต่ระบุข้อความว่าแบบนี้มันเกินไปไหม
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็บอกให้คำนึงถึงความปลอดภัยดีกว่า
อยากฝากเตือนไปถึงผู้ประกอบการร้านแก๊สต่าง
ว่าควรจะเพิ่มความระมัดระวังมากกว่านี้หน่อย
หากถังแก๊สของคุณที่มันทุกข์อยู่มันหล่นลงมา
แน่นอนมันจะสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล

แล้วก็คนที่ขับรถผ่านไปมาอาจจะได้รับความเสียหายด้วย

พอมันถังแก๊สถังหนึ่งระเบิดเนี่ยที่อยู่มันก็จะระเบิดตามไปด้วย

เป็นโศกนาฏกรรมเลยปกติเวลาเราเห็นรถกระบะแบบนี้
บรรทุกเป็นถังแก๊สเนี่ยก็หวัดเสียวอยู่แล้วนะ

และยิ่งบรรทุกเยอะขนาดนี้แล้วมันไม่รู้มันจะเอ็น
มันจะล้มยังไงเมื่อไหร่ด้วยนะคะ
ซึ่งการบรรทุกเยอะถึงสี่ชั้น
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าเรื่องของน้ำหนักที่บรรทุก

เกินหรือเปล่าเพราะว่าตามปกติตามขนส่งตามกฎหมาย
รถกระบะเขาห้ามบรรทุกเกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม
ถังแก๊สแต่ละถังถ้ามีบรรจุแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต่ำกว่า สิบห้า กิโล อืม อ่า
แค่เราเห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาบรรทุกแก๊สข้างหลัง

แค่ถังเดียวอันนี้สี่ชั้นนะครับเต็มกระบะไปหมดเลย
ก็ฝากไปยังร้านแก๊สด้วยแล้วกันนะครับ
ใครที่อาจจะดูยังคงประมาทไปหน่อยเราก็เตือน
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนต่อไปเขาก็จะได้ไม่ประมาท
เพราะเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ